ปีนตึกขึ้นไปเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นนะ

เจ้าของเรียกตำรวจมาเลย

ลงมาลงมาเดี๋ยวจะ
ข้าวให้กิน ครับผมผมไม่เห็นหยังเขาไม่เห็นหยังต

ในเมื่อเรียกร้องหาแม่แม่ก็มาครับ
มาถึงแล้วก็เกลี้ยกล่อมลูกตัวเองมามาลงมา

เพราะว่าสองคนนี้โจรสองคนนี้ก็ไม่รู้จะลงยังไงเหมือนกัน
แล้วขึ้นไปยังไงล่ะ เออก็นั่นแหละเหมือนที่แม่บอกไง

บ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ครับตรงนี้เป็นอาคารพาณิชย์
สามชั้นในตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานี
คือสองโจรคู่นี้งัดขอบหน้าต่างอลูมิเนียมครับ
แต่ว่าเจ้าของตึกมาเจอก็เลยแจ้งตำรวจมาจับ
สองโจรนี้มันยังไม่ยอมนะตอนแรกไม่ลงมาง่ายหนีปีนขึ้นไป
ปีนขึ้นไปบนหลังคาตำรวจกับชาวบ้านก็ต้องช่วยล้อมเกลี้ยกล่อมอยู่
สักสามชั่วโมงสุดท้ายพอเรียกร้องหาแม่ก็ไปตามแม่มา
กระทั่งหกโมงเย็นแม่มาถึงครับทั้งคู่ยอมลงก็ได้
แล้วก็ยอมให้ตำรวจคุมตัวแต่โดยดีเลยครับ
หนึ่งในนั้นเนี่ยที่เรียกร้องหาแม่ชื่อวัชรชัยสิงห์ล่าอายุสามสิบเจ็ดปี
กับอีกคนนึงคู่หูนะชื่อหน่อยเป็นชาวสปลาว
สารภาพว่าเจอกันตอนทำงานรับจ้าง
แต่ตอนทำงานตังค์ไม่พอรายได้ไม่พอไงพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
ก็ชวนกันแม่แทนที่จะชวนกันหารายได้ทางอื่นที่มันสุจริตนะ
ชวนกันขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อเหตุงัดอลูมิเนียมกรอบประตูครับ
ชั้นสองของอาคารแห่งนี้จะไปขายแล้วก็เอาเงินไปให้แม่นี่แหละ
จริงอะ เออเขาบอกอย่างนั้นนะเขาบอกอย่างนั้นนะ สาบานไหม ถ้าสาบานแล้วเดี๋ยวตายฟรีนะ เอาเอา เออเดี๋ยวฟ้าผ่าลงทั้งคู่เลยนะ
แต่นายวัชราชัยที่เรียกร้องหาแม่นะฮะก็ไปหาหมอล้างแผลที่ขา
เพิ่งจะสวมบทโจรเป็นครั้งแรกนะเขาบอกอย่างนั้น
ก็โชคไลน์มาปะกับเจ้าของบ้านเลยแล้วก็โดนตำรวจคุมตัวไปแบบนี้ครับ
ตำรวจก็คุมตัวทั้งคู่พร้อมกับของกลางเป็นอลูมิเนียมที่งัดมาพาไปโรงพัก
โดยมีเจ้าของตึกเนี่ยคุณกัญชยานะมาขอดูหน้าหน่อยสิใครว่ามันงัดได้
ทั้งสองโจรสำนึกผิดครับนี่ นี่พี่คนนี้นะ ที่ หัวฟ้าฟ้าเขียวๆเนี่ย นี่ไหนดูหน่อยสิ ค่ะ โอ้โฮ ยกมือไหว้เนาะ
ยกมือด้วย นี่สองคนนี้ยอมรับสารภาพครับ
แล้วก็สำนึกผิดยกมือไหว้ขอโทษเลยฮะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ครับ
แล้วก็จะขยายผลว่าจริงหรือเปล่า

ต้องดูก่อนว่าเคยไปทำที่ไหนมาแล้วบ้าง

ฮะไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่
ทั้งครั้งแรกทั้งแล้วจะเอาเงินให้แม่ นะครับ ครับ